เรื่องที่เป็นความฝันของทีมหมูป่าก็คือการได้เข้าไปแข่งในยูทลีก

แล้วก็ทางผู้บริหารก็มีการแถลงข่าว
มีการพูดถึงเรื่องของการจำหน่ายของที่ระลึกด้วย
คืออาจจะมีภาคเอกชนมีใครเขาทำล่ะ
แต่ตัวของทีมหมูป่าเองยังไม่มีนะ

บอกว่ามีน้องในทีมหมูป่าบางคนถูกทาบทามแล้วนะ
ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่ามีหลายคนที่อยู่ในความสนใจค่ะ
ผู้บริหารทีมหมูป่าเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
หลังจากสื่อโซเชียลได้นำเสนอข่าวว่าจะมีการขายทีมฟุตบอล
มีเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องการจัดทำของที่ระลึกจำหน่ายด้วย ใช่ฮะ
ผู้บริหารทีมบอกว่าไม่เป็นความจริงเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
โดยนายกิติพงศ์อินตะใจรองประธานทีมบอกว่าที่สื่อโซเชียลลงข่าวว่ามีคนสนใจติดต่อขอซื้อทีมหมูป่านั้น
ยืนยันเลยว่าถึงแม้จะมีคนมาซื้อเสนอเงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่ขาย ไม่ขาย
แบบนี้เลยใช่เพราะจุดประสงค์ของทีมก็คือต้องการพัฒนาศักยภาพของเด็กในอำเภอแม่สายที่รักกีฬาฟุตบอล
ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อการพาณิชย์นะคะส่วนเรื่องที่มีผู้แอบอ้างว่ามีการจัดทำของที่ระลึกจากทีมหมูป่า
เรื่องนี้ก็ยืนยันเหมือนกันว่ายังไม่มี กระป๋องกระเป๋าย่ามที่หมูป่าเขาถือกันแล้วก็มีคนบอกเออ
นี่แหละกระเป๋าย่ามแบบเดียวกันนี่ทีมหมูป่าทำขายไม่มีนะไม่ขาย ทีมหมูป่ายังไม่มีทำเอง
เรื่องของเสื้อด้วยนะคุณเสื้อของทีมหมูป่าน้องทำมาช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแต่เราจะเห็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้แบบเรียนแบบแบรนด์ดังแล้วก็มีแบบชื่อแบรนด์แบบหมูป่าอย่างนี้ออกมา
คือเราก็ต้องยอมรับแหละว่าก็ต้องมีคนทำขายใช่ไหมแต่ว่าคนที่เขาทำขายเนี่ยคือเขาทำขายกันเอง
ส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับทีมเลย ใช่ครับทีมหมูป่าไม่ได้ทำขายเพื่อจะเอาเงินมาเก็บมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะไปอุดหนุนไปซื้ออะไรเนี่ยก็อาจจะต้องดูดี อาจจะเป็นการซื้อกันส่วนตัวก็ไม่ว่ากัน ใช่ครับ
เพราะว่าคนที่ขายในโลกโซเชียลเราก็พบเห็นแล้วนะบอกว่าขายเพื่อจะนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับทีมอะไรอย่างนี้

ใช่เพราะทีมเขาไม่ได้เปิดขอรับเงินนี่ ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นการชี้แจงไปนะคะ
ส่วนเรื่องความฝันในการนำทีมหมูป่าไปแข่งขันในลีกเยาวชนนั้นนะคะนายนพรัตน์กันทวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าตอนนี้ได้ยื่นสมัครไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในช่วงการเตรียมความพร้อม ส่วนการกลับมาฝึกซ้อมของเด็กๆทั้ง สิบสอง คนนั้นก็คงต้องรอดูความพร้อมของน้องๆก่อนนะคะ
เพราะยังไงทีมก็ต้องรอต้อนรับเด็กเหมือนเดิม
ตอนนี้อยากให้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวก่อน
โค้ชนบบอกแบบนี้ตอนนี้มีเด็กในทีม
ได้รับการทาบทามจากทีมต่างให้เข้าไปคัดตัวด้วยนะ
บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
และคณะผู้บริหารจะยังคงปั้นเด็กในอำเภอแม่สาย
ที่ต้องการพัฒนาฝีมือและต้องการเล่นฟุตบอลต่อไปอีก

โค้ชนบเขาบอกนะว่าใครจะเอาน้องไปร่วมทีม
คืออยากให้น้องเขาผ่านกระบวนการปกติ

ไม่อยากต้องมีเส้นมีสายนะฮะแต่ว่า

ขอให้เด็กให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนอันดับแรก

ส่วนเรื่องการกลับมาฝึกซ้อมทีมก็พร้อมรับกลับมาเสมอ
แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์
ใช่เพราะอีกคนนึงก็คือพันธมตเอกพบมรเชษ
ในฐานะที่ปรึกษาทีมก็ฝากเตือน
ก็ขอให้นึกดีเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
จะต้องใช้ระบบกระบวนการยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็ขอให้ยุติการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการแสวงหาผลประโยชน์ด้วย
เพราะเน้นย้ำเลยว่าจุดประสงค์ของการตั้งชมรมตั้งทีมเนี่ย
เป็นการพัฒนาศักยภาพเด็กไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ผลกำไรใดนะคะ
แล้วก็ไม่คิดขายทีมเพราะว่าอะไรทีมนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี๕๘
แล้วเขามีสปอนเซอร์หลักอยู่แล้วโกหลงเจ้าของร้านโรงเตรียมหนึ่งหกแปดอะไรที่เป็น
เขาเป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็มีบรรดาร้านค้ามีผู้นำชุมชนมีอะไรสนับสนุนหลักอยู่แล้ว
ดังนั้นไม่เคยคิดขายทีมนะครับ